กลัวเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณ

ครับ พอใจอะ เปิดหน้าต่างคุยเออเปิดหน้าต่างใส่แมสคุยอะบ่มา อุ้ยกล้องเขาบ่ชัด ฮะ เดี๋ยวนั่งแอบก่อนแอบก่อน เดี๋ยวได้แอบก่อนลุงสองเมียก่อน จะไปไหน เอาแต่ ไหน ลุง ไปไหน แอบก่อนแอบก่อนลุงบ้านอยู่
โอ้โหขอย้อนไปดูตอนแรกอีกสักนิดหนึ่งที่คุณ อันนี้ถามคุณสืบสกุลก่อนถ้าเกิดคุณขั
รถไปแล้วคุณเจอแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง คือถ้าผมคิดว่าเป็นคน เขาก็ เออ
จะเป็นคนแต่ถ้าผมคิดว่าเป็นผีเราก็จะตกใจแต่ทีนี้ฮะคนที่ขับรถผ่านแล้วก็ถ่ายไว้เนี่ยก็ตั้งสตินะคือขับรถเลย
ชุดพยาบาลใส่ชุดของโรงพยาบาลออกมาเราก็ไม่รู้ไงว่าเอ๊ะเป็นผู้ป่วยโควิดแล้วหนีออกมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่า เนี่ยค่ะคนที่ไปเจอเขาก็ต้องรีบแจ้งเจ้า ครับ
ที่กู้ภัยบัวใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลบัวใหญ่นะบอกว่าเนี่ยจุดตรงเนี้ย
ริมถนนสายบัวใหญ่เทศบาลเจ็ดที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ย
มีคนเดินผ่านมาอยู่ริมถนนแล้วก็เป็นผู้ชาย
อายุประมาณห้าสิบปีมาตรวจสอบหน่อย กลัวว่าจะติดโควิด
พอทราบแบบนี้ค่ะทางกู้ภัยทางโรงพยาบาลเนี่ย
จัดทีมลงมาเลยปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยนะคะ
พอมาถึงแล้วเขาก็พยายามสอบถาม
ลุงเป็นคนที่ไหน คุณลุงเนี่ยเป็นคนบ้านย่าคาที่เสมาใหญ่ค่ะ
แล้วทำไมถึงออกมาเดินแบบนี้รู้ไหมคุณลุงเนี่ยอยากหนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็จะเดินกลับบ้านของคุณลุงเองบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณสิบกิโลนะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องค่อยคุยลุงใจเย็นเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับบ้าน
เดี๋ยวหายดีแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านตอนนี้กลับไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนแล้วอย่างหนึ่งที่กังวลพอเห็นเจ้าหน้าที่มา
เห็น มีคนอยู่ใกล้ลุงเรากลัวก่อนเลยว่าคุณลุงเป็นโควิดหรือเปล่า
ลุงไม่ได้ป่วยเป็นโควิดนะคะแต่คุณลุงเนี่ยติดสุราติดเหล้า
แล้วก็จะมีอาการตัวสั่นตัวสั่นนั่นแหละทีนี้ทางบ้านก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
อยากเอาลุงมารักษาเรื่องอาการติดเหล้าเนี่ยก็เอามารักษาที่โรงพยาบาล
วันดีคืนดีลุงอยู่ในกระบวนการรักษาคิดถึงเมีย
ทำยังไงดีหนีออกจากโรงพยาบาลซะเลยจะเดินกลับบ้านที่อยู่ห่างไปสักสิบกิโล
ก็โชคดีมีคนมาเจอก่อนแล้วก็แจ้งกู้ภัยแจ้งทางโรงพยาบาล
อะลุงขอให้รักษาให้หายเร็วจะได้กลับบ้านไปเจอหน้าคุณป้านะคะ